สำหรับพี่หนุ่มกัญชัยใจดีเหลือเกินนะคะ
ที่บริจาคสเต็มเซลล์บางส่วนของน้องมายู
ให้กับพริตตี้ที่ป่วยเป็นโรคหนังแข็งค่ะคุณ
ใช่แล้วต้องบอกว่าโอ้โหใจบุญมาก

โดยเจ้าตัวก็เผยว่าตั้งใจจะให้ความช่วยเหลือ
เพื่อหวังให้พริตตี้สาวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ส่วนอาการป่วยลิ้นหัวใจรั่วของน้องมายูนั้นนะคะ
พิธีกรอารมณ์ดีก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เพราะว่าได้มีการพูดคุยกับทางคุณหมอแล้ว
ก็ถือว่าเป็นอาการทั่วไปของเด็กวัยนี้นั่นเองค่ะ

เพราะว่าบังเอิญว่าเห็นตัวว่าน้องจอยเขามีลูกสามคน
นะฮะแล้วลูกคนเล็กเขาเนี่ยแค่สองขวบเอง
เหมือนกับแฟนของคุณจอยเนี่ยเขาก็แบบแยกทางกัน
ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาจะมีชีวิตยังไง
ลูกเขาอีกสามคนจะทำยังไงถ้าเกิดวันหนึ่งไม่มีเขาอะไรอย่าง
ก็เลยถามคุณหมอคุณหมอบอกว่ามีโอกาสที่จะหายได้

เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ตัวน้องเขาเองว่าตัวน้องเขาเนี่ยจะสู้แล้วจะผ่านไปได้ไหม
มาอยู่ตอนนี้หลังจากที่พี่เมย์บอกว่าเป็นน้องเป็นลิ้นหัวใจรั่ว

เด็กทุกคนเมื่อแรกเกิดออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย

ก็เลยถามคุณหมอคุณหมอว่า คุณหนุ่มถ้าเกิดนะวันนี้เอาเด็กร้อยคนเนี่ยมาตรวจตอนหกเดือน
ตอนตั้งแต่เกิดถึงหกเดือนเนี่ยไอ้ลิ้นหัวใจเนี่ยมันอาจจะเปิดอย่างนี้ประมาณสักแปดสิบคนเลยด้วยซ้ำ

ยกเว้นคนที่แบบเป็นเยอะจริงอะไรอย่างนี้อาจจะต้องมีการผ่าตัด
ก็สบายใจได้นะครับก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับ